ทุกผู้ชมครับตามกันต่อนะครับคดีโหดเยี่ยมที่ในแจ๊บนะครับ
ได้ใช้ไม้เบสบอลตีน้องเอเด็กหญิงวัยสิบสองขวบ
ที่รับมาเป็นลูกเลี้ยงรับมาดูแลนะ ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายน้องเสียชีวิต ถูกคุมตัวตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ดูภาพล่าสุดหน่อยเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงตี๒
ในแจ๊บซึ่งยังถูกคุมขัง

เจ้าของพื้นที่เจ้าของคดี

ในแจ๊บนะครับ มีอาการ
เครียดเดินวนไปวนมา
หลายรอบบางช่วงเนี่ย

มีพลิกตัวไปมาด้วย
เปลี่ยนเป็นนอนตะแคงก็มี

อย่างใกล้ชิดตลอดทั้งคืน ค่ะ

จะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เนื่องจากระหว่างที่ถูกคุม

แจ๊บเนี่ยนะฮะ โทรไปบอกกับน้องชายที่ชื่อจ๊อป
ค่ะ บอกพี่จะไม่อยู่พี่จะผูกคอ
อุ้ย อ่านี่นะฮะ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่า
ตำรวจเอาถังน้ำแข็งสีน้ำเงินที่ในแจ๊บเนี่ย
ยัดร่างน้องแล้วก็โบกปูนทับอะนะ
ค่ะ ตอนนี้เอามาเก็บเอาไว้ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหาที่อยู่ข้างในแจ๊บเนี่ยนะฮะ
นี่อยู่ข้างนอกลูกกรงตรงเนี้ยนะครับทุกผู้ชมครับ อื้อหือ
ตำรวจบอกไม่ใช่นะครับ หลังจากมีการแชร์ภาพแล้วก็ลือกันออกไป
ตำรวจบอกไม่ใช่นะฮะนั่นถังขยะนะครับ อ่า
อยู่หน้าห้องคุมตัวผู้ต้องหาหญิงนะฮะ ไอ้ถังน้ำแข็งขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรที่ในแจ๊บใช้ก่อเหตุเนี่ย
ตอนนี้เก็บอยู่ในห้องเก็บของกลางของสอนอบางเขน อาจจะงงเห็นสีคล้ายๆกัน
อ่าแล้วมันเปิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะไม่ใช่นะครับค่ะ
ถังแล้วมันจะเตี้ยกว่านี้อันนี้ถังขยะตำรวจบอกนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับเช้าวันนี้พนักงานสอบสวน
นำเอกสารไปให้แจ๊บเซ็นนะครับ เพื่อจะเตรียมคุมตัวออกจากห้องคุมขัง
มาพิมพ์ลายนิ้วมือ เพราะวันนี้ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกรอบนึง
หลังจากเมื่อวานถูกสอบไปตอนที่จับได้เขาก็สารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง ค่ะ
แล้วก็อ้าง พูดไปถึงว่าเด็กเอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์
ขโมยของที่เขา ทำของส่งทางออนไลน์ขโมยสินค้าของเขาเอาไปกินบ้าง
เอาไปใช้บ้าง แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องเขาด้วยน้องเสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ
เคยทำร้ายเด็กด้วยแล้วก็ร่วมลงมือกับเขาด้วย
วันนี้สอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ จังหวะตรงนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนะฮะ
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศลองฟังตรงนี้หน่อยนะครับ
ส่วนมิ้นท์นะครับ ป้าของเด็กนะฮะที่รับเด็กมาเลี้ยงดู
เมื่อวานนี้ตำรวจสอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวไปก่อนนะฮะ
ตามที่ท่านผู้ชมติดตามข่าวมานะครับ
เขาก่อเหตุกันช่วงกลางดึกตีหนึ่งตีสองคืนวันที่สองกรกฎาคม
ช่วงเช้าวันที่สามไปซื้อถังน้ำแข็ง แล้วก็เอามายัดร่างน้องโบกปูนทับ
ช่วงเย็นเนี่ยมิ้นกับแจ๊บเนี่ยไปหาเพื่อนที่เป็นญาติของมิ้น
ชื่อเบลแล้วก็สารภาพว่าก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วเบลก็พามิ้นท์มาพบตำรวจ ก็ถูกคุมตัวสอบปากคำไว้คืนนึง

เธอบอกว่า เรื่องที่แจ๊บพูดเนี่ยแจ๊บใส่ร้ายเธอ
ในสิ่งที่ในแจ๊บเนี่ยได้สารภาพเบื้องต้นหรือว่าให้ข้อมูลผ่านผู้สื่อข่าวนะครับ
ตอนที่ไปซื้อถังน้ำแข็งนะ เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากก่อเหตุ
ก่อนที่จะไปหาญาติบอกว่าได้ลงมืออะไรไปบ้าง

ตัวในแจ๊บก็บอกอะไม่เป็นไรไปโรงพักกันก่อนเดี๋ยวไปหาเพื่อนคนหนึ่ง
จะตามไปให้เพื่อนพาไปมอบตัว แล้วหนีหายไปก่อนที่เมื่อวานจะไปจับได้ที่โรงแรม
พันธุ์ตำรวจเอกอนันต์วรศาสตร์ภูมิกับการสอนอบางเขนบอกว่า
จากการสอบปากคำเนี่ยนะครับทุกผู้ชม
ครับ คือตัวในแจ๊บเนี่ย ตั้งแต่จับกลุ่มมานะฮะก็สารภาพทุกข้อกล่าวหา
แต่ไม่ขอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากเกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรม

แต่ตำรวจบอกว่าไม่กระทบกับไม่กระทบกับรูปคดีนะฮะ

เพราะพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดคำให้การต่างของมิ้นท์ที่เป็นเมียของ
เนี่ยแล้วก็พยานแวดล้อมคนอื่นอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว
กับในแจ๊บหลังจากที่หลบหนีไป ในแจ๊บบอกว่าเป็นเพื่อนสาว
คนสนิทนะครับตำรวจสอบปากคำเรียบร้อยตอนนี้ก็

ซึ่งผู้หญิงคนนั้นเขายืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย

น้องเอเด็กหญิงวัยสิบสองขวบ

น้องเอเนี่ยไปขโมยเงินเพื่อเอาไปเล่นพนันออนไลน์
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่เจอข้อมูลหลักฐานตรงนี้ว่าเด็กจะทำแบบนั้นนะครับ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบไปขยายผลไปสอบปากคำเพิ่มเติม
โดยเฉพาะมิ้นท์เนี่ยเดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้ววันพรุ่งนี้จะนำตัวในแจ๊บไปฝากขังต่อสาร
เบื้องต้นแจ้งข้อหาในแจ๊บก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพ
ส่วนมิ้นขณะนี้ตำรวจบอกว่ายังอยู่ในฐานะพยาน
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
เพื่อจะแจ้งข้อหากับมิ้นคือร่วมกันปิดบังซ่อนเร้น
แล้วก็ไม่ให้การช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกอยู่ในภัยอันตราย
ถามว่าหลักฐานตรงไหนอย่างไร
ค่ะ เพราะมิ้นเขาบอกเขาก็ปฏิเสธเขาไม่ได้ร่วมมือกับแจ๊บ

ตำรวจบอกมันมีหลักฐานปรากฏชัดเกี่ยวกับเรื่องการช่วยกันอำพลางศพปกปิดความผิด
แม้สุดท้ายจะตัดสินใจ มามอบตัวมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
แต่หลักฐานเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยมันเข้าข่ายเกี่ยวกับเรื่องการร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพ
อันนี้ปล่อยตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวเรียกมาอีกรอบเนี่ย
คิดว่าน่าจะมานะ กรณีที่นายแจ๊บให้การยืนยันว่ามิ้นร่วมกันทำร้ายเด็กนั้น
จากการตรวจสอบพบว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันต่างช่วงต่างเวลา
ไม่มีการการที่ มิ้นทำร้ายเนี่ยก็เป็นลักษณะของการทำร้ายสั่งสอนเด็กที่รับมาอุปการะเลี้ยงดู
คือมีการทำร้ายตัวน้องจริงแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนสั่งสอน อ่า
ไม่เหมือนกับที่ในแจ๊บที่ก่อเหตุครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดจนเด็กเสียชีวิต
นั่นคือเอาไม้เบสบอลฟาดเขา จนเขาเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นมิ้นก็ยังไม่เข้าข่ายร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แต่ไอ้ปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยตำรวจบอกหลักฐานมันชัด

แม้มิ้นจะบอกว่ามิ้นไม่ได้ร่วมก่อเหตุชัดตรงไหนนี่
ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ในบ้านหลังเกิดเหตุ จะเห็นรังสินค้าเยอะแยะไปหมดใช่ไหม

นี่ฮะ กลางดึกสองกรกฎาคมนะครับในแจ๊บเนี่ยเอาไม้เบสบอล ฟาดน้องเอที่เราทำเซ็นเซอร์ดำๆเอาไว้
ทีนี้เนี่ยจังหวะตรงนี้เนี่ย คือในแจ๊บเนี่ยตอนที่ลากเด็กมาตรงนี้คงจับดูแล้วเด็กเนี่ย เสียชีวิตแล้ว ไม่หายใจ
ก็เรียกมิ้นท์มามิ้นซึ่งตอนแรกเนี่ยนั่งอยู่เฉยนะฮะ คือไม่ลุกมาห้ามไม่ลุกมาอะไรเลย
ทั้งที่เธอก็เห็นนะว่าน้องอะโดนเอาไม้เบสบอลเนี่ยตีแล้วตีอีกนะคะ
ตีตั้งแต่มุมนู้นจนลากมาตรงนี้แล้วพอเนี่ยพอแจ๊บมาจับตัวเด็กเห็นนิ่งไปเนี่ย คงจะรู้ว่าเด็ก หัวใจหยุดเต้นไม่หายใจ
ก็บอกมิ้นมิ้นก็เข้ามาเนี่ยเหมือนกับพูดอะไรเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วมาสวมกอดกัน ดูนะฮะคือจังหวะตรงนี้เนี่ย ไม่รู้เขาพูดอะไรกันนะ
แต่ว่าถ้าถ้าดูปากของแจ๊บตรงนี้เนี่ย เหมือนกับตะโกนบอก ตายแล้วตายแล้วหรือยังไง
แล้วแจ๊บก็จะดูแบบ คือดูเหมือนสติแตกและท่าทางเหมือนไปปั๊มหัวใจเด็ก คือเขาปั๊มหัวใจอะ
แล้วมิ้นก็เท้าเอวยืนดูอยู่ มิ้นนี่คือญาติที่มีศักดิ์เป็นป้านะฮะแจ๊บนี่เป็นลุงเขยนะ
แล้วแจ๊บเหมือนกับปั๊มหัวใจแล้วไม่ขึ้นเข้าไปกอดมิ้น นี่มิ้นก็พูดอะไรกับแจ๊บเนี่ยฮะ
คือถ้าดูเนี่ยกลายเป็นว่าฝั่งของในแจ๊บเนี่ยจะดูสติแตก มิ้นจะดูนิ่ง
คือนิ่งตั้งแต่ตอนที่นั่งมองตอนที่น้องโดนตีแล้วค่ะพี่อุ๋ย
เนี่ยแล้วก็เข้ามาตรงนี้แจ๊บก็พยายามจะปั๊มหัวใจเด็กอีก เห็นไหมฮะ ค่ะ
โอ้โหทุกผู้ชมครับ สุดท้ายเนี่ยคือในแจ๊บก็เหมือนกับจะพยายามบอกอะไรกับมิ้น
จะพยายามอธิบายหรือจะอะไรก็ไม่รู้นี่นะฮะ เนี่ยเนี่ย จนกระทั่ง ทั้งคู่มั่นใจว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตแล้ว

ข้างศพของน้อง

เนี่ยแต่ในแจ๊บก็จะจะสวมกอดเมียอยู่ตลอดเวลา
คือลักษณะอย่างที่บอกพี่อุ๋ยบอกแล้วเขาคงสติแตกแล้ว
แล้วมิ้นเองก็ดูปลอบใจแฟนตัวเองด้วยนะคะ

ใช่ค่ะอันนี้น่าตกใจมากแล้วภาพกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมดเลย
เนี่ยแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งตอนที่มานั่งปรึกษากันนี่เห็นไหมฮะ

ก่อนจะลุกขึ้นมาแล้วยืนกอดกันอีกรอบนึง

ซึ่งถ้าตามข้อมูลที่เพื่อนของแจ๊บอะ

เหมือนกับเขาจะโทรไปบอกใครว่า

หรือเขาจะโทรไปยืมของเพื่อนอะไรอย่างนี้นี่แหละ

สุดท้ายก็ไปหยิบผ้า

ก่อนจะนั่งลงกันอีกรอบนึง อืม นี่นี่อันนี้มิ้นมิ้นจะเริ่มแบบอ่าเริ่มมี
สีหน้าแววตาบ้างแล้วแล้วก็นั่งเนี่ยฮะ กอดเข่าคุกเข่าคุยกัน คงจะ
ปรึกษากันว่าจะเอายังไง เพราะฉะนั้นตรง ทำยังไงต่อดีอะค่ะ
เนี้ยตำรวจบอกว่านี่คือหลักฐานที่ทำให้เห็นว่า มิ้น มี
ส่วนร่วมในการปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพ ไม่นับ ใช่
กล้องวงจรปิดที่บ้านเพื่อนของแจ๊บ แจ๊บจากนั้นเนี่ยแจ๊บขี่ ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านใช่ไหม มิ้นซ้อนท้ายไปไปถึง ค่ะใช่ค่ะ
บ้านเพื่อนมิ้นไม่ได้ลงแต่แจ๊บเข้าไปในบ้านเพื่อนค่ะไปหา
สว่าน ไปหา เลื่อย ไปขอยืมอุปกรณ์เพื่อนแล้วบอกหาขอถัง
น้ำแข็งอีกต่างหากด้วย เพื่อนบอกไม่มีหรอกหม้อใบใหญ่ถัง
น้ำแข็งอะไรเนี่ยสุดท้ายแจ๊บเอาเลื่อยไม้ไปนี่เห็นไหม
อันนี้คือซึ่งน้องเอเนี่ยถูกคลุมผ้า ร่างยังอยู่ในบ้านใช่
ค่ะ แล้วพอได้เลื่อยไม้มาเนี่ย ขี่รถกลับมาที่ที่บ้านแล้ว
ขี่กลับมาบ้านเพื่อนอีกรอบนึง เพื่อเอาเลื่อยมาคืนบอกไม่
มีเลื่อยเหล็กเหรอ อ่า อ่ามีที่บ้านเพื่อนไหม คือมันใช้ไม่ได้
อันนี้ตอนที่เขาขี่ไปขี่กลับใช่ไหมซอยบ้านเขาเองใช่ไหม
ช่วงระหว่างคืนเนี่ยไปเอาของที่ว่าไปเปิดถังน้ำแล้วเอาขวด
น้ำต้มใบกระท่อมอะไรขึ้นมาเนี่ย อืมมีภาพในบ้านเพื่อนนะนะ

จนกระทั่งตอนเช้าก็จะเป็นภาพที่อันนี้อันนี้ตอนที่มา
บ้านเพื่อนแต่ว่ามิ้นท์เนี่ยไม่ได้เข้ามา อ่าเห็นไหมเนี่ยเอาเป็นว่าตรงเนี้ย ค่ะ
เมื่อวานเราก็จะเห็นไปแล้ว ซึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนของแจ๊บบอกผมก็ไม่ ใช่
ถึงโทรมาบอกว่าเขาก่อเหตุอะไรไป แต่ตอนนี้เขาบอกเขา ค่ะ
ไม่รู้เขาก็แค่เพราะปกติเนี่ยแจ๊บจะมายืมของกลางดึกอย่างเงี้พวกเครื่องมือช่าง
นี่เลยภาพนี้ตัดมาเป็นอันนี้ อ่าซึ่งเขาโทรไปบอกคนที่รู้จัก
คนหนึ่งที่เขารู้จักทางร้านเพราะร้านปกติเปิดแปดโมง
มาตั้งแต่เจ็ดโมง ให้เขาบอกทางร้านให้หน่อยว่า
ขอซื้อด่วน แล้วร้านนี้เป็นร้านที่ขายถังน้ำแข็งแบบนี้
โดยเฉพาะเลยนะคะ นี่ก็เดินล่งเดินเลือกจนสุดท้ายได้ถังมา
มิ้นก็มาช่วยเปิดประตู แล้วก็กลับไปบ้าน เอาร่างน้องยัดใส่ถัง
กปูนทับเอาดินโปะอีกรอบนึงมีผ้าซับในด้วยใช่ไหมชั้นล่าง
แล้วตอนเย็นวันนั้นสามกรกฎาคม ทั้งคู่ก็ไม่รู้ยังไง
ตัดสินใจไปบอกญาติอีกคนนึง ก็เลยนำไปสู่การแจ้งความ ค่ะ
แล้วแจ๊บหนีไปแล้วก็ถูกจับได้เมื่อวาน อืม อะ ทีนี้ถามว่าหลังก่อเหตุกันแล้ว
เกิดอะไรขึ้นยังไงต่อ แจ๊บหายตัวไปเลยนะคะติดต่อไม่ได้ ครับ
แล้วมิ้นท์ล่ะ มิ้นมีการแชทไปหาพี่สาวคนหนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นพี่สาวคนสนิท บอกกับพี่สาวคนนี้ว่า
หนูกำลังจะไปมอบตัวที่สอนอบางเขนนะพี่ แล้วบอกด้วย
บอกกับพี่สาวคนสนิทคนนี้ว่าแจ๊บ พลาดไปตีหลานหนูตายไปแล้วนะ
ทีนี้พี่สาวคนนี้เลยส่งข้อความตอบกลับมาว่าแจ๊บมันโทรมาหาพี่
ทีมงานกลับไปอันนึงก่อนนะแจ๊บมันโทรมาหาพี่
พี่ไม่เชื่อเลยนะพี่คนนี้บอกแบบนี้แล้วพูดต่อด้วยว่า
ทำไมมันทำแบบนี้ ถามด้วยถามมิ้นว่ามิ้นเป็นยังไง
นี่แหละค่ะเป็นข้อความที่มีการพูดคุยกัน
มิ้นตอบว่าไม่เจอเหมือนกันก็คือคงหมายถึงไม่เจอแจ๊บ
แล้วมิ้นท์ก็ตอบกลับไปว่าคงอยู่กับจุดๆนั่นแหละ
ก็คงจะอยู่กับใครบางคนหรือจะเป็นเพื่อนสาวคนสนิท
ตอนที่ตำรวจตามไปรวบตัวได้หรือเปล่า ส่วนรุ่นพี่คนนี้มีการแชท
คือมีแคปแชทหน้าจอที่มีการพูดคุยกับแจ๊บเนี่ยส่งไปให้มิ้นดู
แล้วบอกแบบนี้บอกว่ามันอ่านเฟซบุ๊กด้วยนะแต่ไม่ตอบแล้ว
ทีนี้มิ้นท์ก็ตอบกลับบอกว่าตอนนี้มันบล็อกหนูไปแล้ว
ก็หมายถึงแจ๊บนั่นแหละบล็อกมิ้นท์ไปแล้ว
หลังจากนั้นรุ่นพี่คนสนิทคนนี้นะคะตอบกลับมาบอกว่า
ปิดเฟสไปแล้วนะ ก็มีการพูดคุยกันถามว่า
ปิดไปแล้วเลยเหรอพี่ไม่ได้บล็อกใช่ไหมปิดเลยใช่ไหม
พี่ก็ตอบกลับใช่มิ้น ก็ยังพูดกันต่อด้วยนะคะว่า
สงสารมันว่ะพี่เป็นห่วงมันใจลึกมันจะอยู่ยังไง
นั่นสิมันคงไม่คิดสั้นใช่ไหมนี่คือความเป็นห่วงของมิ้น
ที่ยังเป็นห่วงแจ๊บนะคะ ช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
แชทหารุ่นพี่คนสนิทอีกรอบหนึ่งแล้วคราวนี้แชทไปบอกในข้อความนี้
คุณผู้ชมมันจะเกี่ยวเนื่องไปกับที่แจ๊บไปให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยนะ
เพราะมิ้นบอกพี่คนนี้ว่ามันโยนความผิดให้หนู
พี่มาหาหนูหน่อยที่ห้องสืบสวนจากนั้นมิ้นโทรหาปลายทางไม่ได้รับสายค่ะ
ก่อนที่ปลายสายจะโทรกลับแล้วมีการคุยกันประมาณหนึ่งนาทีค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานมันก็เป็นจากภาพในกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ซึ่งทีแรกเนี่ยมิ้นบอกว่าแจ๊บเนี่ยบอกให้ลบมันซะ
แต่เธอบอกเธอไม่ลบ แล้วก็ตำรวจก็ได้หลักฐานตรงนี้มา
ท่านผู้ชมครับไล่เรียงไทม์ไลน์นะฮะ
การก่อเหตุการเริ่มลงมือต่างเนี่ยจุดเริ่มต้นของคดีนี้
ตีหนึ่งสิบห้านาทีวันที่สองกรกฎาคม
แจ๊บในบ้านหลังเกิดเหตุใช้ไม้เบสบอลตีน้องเอ
เด็กหญิงวัยสิบสองขวบที่มิ้นท์เนี่ยเขารับมาเลี้ยงดูเป็นลูกบุญธรรม
ในจุดของบ้านเช่าในซอยผนโยธินสี่สิบแปดบางเขนกรุงเทพ
พอน้องเสียชีวิตในแจ๊บกับมิ้นก็ขับรถ ก็เหมือนที่ทราบแล้วฮะ
ขี่รถออกจากบ้านนะ ไปหาอุปกรณ์อะไรต่าง
จนกระทั่งตอนเช้า ขับรถไปซื้อถังน้ำแข็ง ที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง
แล้วก็เดินทางออกจากร้านเนี่ยหลังจากได้ถังน้ำแข็งเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
มุ่งหน้าไปร้านขายอุปกรณ์การเกษตรอยู่ปากซอยผนโยธิน๔
ถังน้ำแข็งนี่ไปซื้อที่ปฐุมธานีนะ อ่า ค่ะ
ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรตรงนั้นเนี่ยปากซอยผลโยธินสี่สิบแปดปากซอยบ้านเนี่ย
ไปซื้อดินซื้อสิบสี่ถุงนะฮะ ซื้อปืนด้วยอ่าปูนด้วยนะครับ
เป็นปูนซ่อมสำเร็จรูปซื้อมาสี่ถุง
จากร้านวัสดุก่อสร้างแล้วกลับมาที่บ้าน
ก่อนจะขนอุปกรณ์ต่างเข้าไปในจุดเกิดเหตุในบ้านเช่า
ซึ่งเป็นจุดห้องครัว แต่เขาทำเป็นที่แพ็คของนะฮะ ค่ะ
แล้วก็จัดการอำพลางศพของน้องเอ ใช้เวลาตรงเนี้ย
หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
พอเข้าสู่วันที่สามกรกฎาคมเนี่ยนะครับอ่า
ช่วงตีสี่เนี่ยนะฮะ
มันมีแจ๊บกับมิ้นที่ขับรถเก่งไปที่บ้านของคนที่ชื่อโอที่แฟลต์ดินแดง อ่า อือฮึ
แล้วช่วงเช้ากลับมาทำงานที่บ้านเช่าหลังเกิดเหตุเหมือนกับทำงานตามปกติ
อ่าจนกระทั่งหนึ่งทุ่ม ทั้งสองคนก็ขับรถเก่งไปหาน้องสาวของมิ้น
ที่บ้านแถวรามอินทรา อืม ก่อนที่แจ๊บจะขับรถหนีไปเลย อ่า
ตอนที่ไปสารภาพกับญาตินะนะ แล้วแจ๊บก็บอกอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่ะ
เดี๋ยวยังไงจะไปหาเพื่อนอีกคนนึงแล้วจะให้เขาพาไปมอบตัว
แต่แจ๊บนี่หนีไปเลยนะครับ สุดท้ายแจ๊บก็เอารถเนี่ย
ขับหนีไปแล้วก็ช่วงสี่ทุ่มสิบนาทีมิ้นตัดสินใจ ไปแจ้งความ
กับตำรวจสอนอบังเขนให้มาตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุอ่า
แล้วก็มาเจอจริงที่เจ้าหน้าที่เข้ามาทุบปูนในถังน้ำแข็งกัน
ค่ะนะฮะ ทีนี้ก็ต้องไล่ติดตามตัวในแจ๊บนะครับ
ตัวมิ้นก็ถือว่าได้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปเจอ
ในแจ๊บอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวอินธรรมระสามสิบสี่
แล้วก็คุมตัวมาที่สอนอบางเขน เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับแปดนาฬิกาสองนาทีวันที่สอง
กรกฎาคม หลังจากทั้งคู่ไปซื้อถังน้ำแข็งมาแล้ว
แจ๊บขับรถเก่งเลี้ยวมาจอดที่ร้าน นี่ฮะ แล้วลงไปจากรถ
ไปถามราคาเรื่องของปูนซ่อมสำเร็จรูปอืมอ่า
ก่อนจะเดินกลับมาที่รถมาปรึกษากับมิ้น
แล้วก็ขับรถออกไป นี่ มาถามมิ้นท์ล่ะ

นะฮะ ผ่านไปสิบนาทีเนี่ยแปดนาฬิกาสิบสี่นาที
แจ๊บขับรถเก๋งกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ขอซื้อปูนซ่อม
สำเร็จรูปสี่ถุง นี่นะฮะ แล้วยกใส่ท้ายรถ
ก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้แค่ไม่กี่นาทีฮะ
แล้วก็ขับรถออกไปตอนแปดนาฬิกาสิบหกนาที
ภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเช่าหลังเกิดเหตุ
แปดนาฬิกาสามสิบสองนาที
ใส่น้ำปุ๊บใช้ได้เลย อ๋อ ใช่ อ๋อ นี่อันนี้ตอนเอาปูนใส่หลังรถแล้วนะฮะ
พอขับออกไปนี่แปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะ
ส่วนที่บ้านนะฮะแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที
จะเห็นมิ้นนั่งสูบบุหรี่อยู่ในบ้านอืมอ่า
ตรงจุดเกิดเหตุเลย ซึ่งก็แน่นอนว่าน้องเอก็ยังอยู่แถวนี้นี่แหละ ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่นะฮะ
แล้วแจ๊บก็ยกถังน้ำแข็งขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบลิตร เข้ามาตรงจุดตรงนี้

ก่อนที่มิ้นจะไปยกถุงปูนซ่อมสำเร็จรูป
เดินตามแจ๊บไป คือต่างคนต่างช่วยกันยกอะค่ะพี่อุ๋ย
แล้วไปปูผ้าลากสายยางมาฉีดน้ำ
เดินวนเวียนอยู่ตรงจุดในห้องครัวตรงนู้นอะจุดที่ในในแจ๊บ
เขาตีน้องเอตั้งแต่ตอนแรกอะ อืม
แล้วทั้งสองคนก็ออกมาพูดคุยกัน เหมือนปรึกษาอะไรกันบางอย่าง
อันนี้ในแจ๊บถอดเสื้อแล้วแล้วสุดท้ายในแจ๊บก็ ยกเพิ่มเข้าไป
ถุงก็คือถุงดินเนี่ยเหมือนกับทำมือทำไม้เหมือนกับจะ
บอกว่าจะต้องในถังเนี่ยจะต้องแบบไหนอะไรยังไง จะก่อยังไงจะ
ไงหรือเปล่าอันนี้เราก็คาดว่าเป็นอย่างนั้นและไอ้ที่ลาก
ผ้าทับแล้วก็เอาปูนโบกแล้วก็เอาดินใส่อีกรอบนึง นี่นะฮะ ค่ะ
พอเสร็จตรงห้องครัวตรงนั้นเนี่ยยกอะไรเข้าไปแล้ว
เนี่ยในแจ๊บออกมานั่งดื่มน้ำต้มใบกระท่อมนะฮะค่ะ
ก็คือที่เอามาจากขวดที่ถังน้ำในบ้านของแบงค์เมื่อคืน
บ้านเพื่อนนะคะ อ่าที่ว่าจะไปหาอุปกรณ์อะไรต่างเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ
แล้วทั้งสองคนก็เดินกลับเข้าไปที่จุดห้องครัว
ที่ไปเจอถังน้ำแข็งที่เจ้าหน้าที่มาทุบนั่นนะฮะ

แล้วก็ไปดำเนินการจัดการสิ่งต่าง
ตามที่เขาไปซื้อไปหาอุปกรณ์มา
อ่าทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยก็เลยตามไป
ไปร้านขายอุปกรณ์การเกษตร
ที่ตัวในแจ๊บเนี่ยไปซื้อดินมา
คือดินอันนี้มันเป็นลักษณะดินปลูกต้นไม้
เจอกับพี่เจ้าของร้านด้วยชื่อคุณวลัยพรอายุห้าสิบเอ็ดปี
คุณวลัยพรเนี่ยเจ้าของร้านบอกแบบนี้
ส่วนตัวไม่ได้รู้จักอะไรมาก่อนเลยกับนายแจ๊บคนนี้
ไม่รู้ด้วยว่ามาซื้ออะไรตอนไหน
มารู้อีกทีอ้าวนักข่าวมากันเต็มร้านแล้ว
แล้วก็เห็นข่าว พอรู้เรื่องตกใจมาก
ดินที่ตัวคนก่อเหตุซื้อไปมันจะเป็นดินหมักชีวภาพ
หรือว่ามันเป็นมูลไส้เดือน ราคาเนี่ยจะถุงละ ยี่สิบ บาท
ถุงห้าสิบบาทเขาบอกแบบนี้เลยเจ็ดถุงก็หนึ่งร้อย
ที่ร้านเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้แค่ตัวเดียว
ก็คือจะอยู่ในตรงจุดโต๊ะเก็บเงิน
ก็จะไม่ได้มองเห็นช่วงที่ในแจ๊บเข้ามาหรอก
ลองฟังเสียงพี่เขาค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้า เขาจะจำได้ว่าในแจ๊บนี่เขามาซื้อประมาณวันไหน จำไม่ได้เลยอะใช่เพราะว่า
ลูกค้าเขาก็ซื้อซื้อแบบเจ็ดถุงร้อยอะเขาก็มาซื้ออย่างนี้กันอะพยายามนึกมันนึกไม่ออก
เพราะลูกค้ามาเรื่อยๆอะ ที่ว่าเห็นว่าวันที่มีรถเก๋งสีบอลทองมาจอดนะจำได้ไหม จำไม่ได้เลยอะเพราะว่าเขาใส่แมสไงเราเราก็เลย
ไม่รู้ไงใช่เพราะเขาไม่เขาก็ไม่
เคยมาที่ร้านนี้บ่อยอะเราก็จำไม่ค่อยได้ ใช่ลูกค้า ปกติลูกค้าที่ซื้อดินนี่เป็นลูกค้าประจำหรือ
ประจำก็มีขาจรก็มีอืม แล้วพอมารู้แบบนี้แล้วว่าเขามาซื้อดินของเราเนี่ยไปเพื่อว่า
ก็ตกกระใจอะเพราะส่วนใหญ่ที่มาซื้อ
ก็ซื้อไปปลูกต้นไม้เราก็ไม่คิดว่าจะไปซื้อทำอย่างนี้
ตกใจสิคะเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้
ลูกค้าที่มาซื้อส่วนมากซื้อกันไปปลูกต้นไม้

จริงมันก็จะเป็นภาพที่ปรากฏตาม
กล้องมุมจรปิดหน้าร้านตรงนี้เลย คือทางด้านของเจ้าของร้านบอกว่า
ครั้งแรกในแจ๊บเนี่ยมาสอบถามข้อมูลแล้วขับออกไปก่อนแต่เขาขับกลับมาอีกครั้ง
แล้วมาซื้อปูนซ่อมสำเร็จค่ะถุงละหกสิบบาทสี่ถุงแล้วก็ขับรถออกไป
ทีนี้เจ้าของร้านคุณวลัยพรเนี่ยบอกว่า
ตอนที่เห็นในแจ๊บมาจอดรถเนี่ยเอาจริงๆเห็นนะว่ามีคนนั่งมาในรถด้วย
อืม แต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ครับ
แล้วก็ไม่รู้ไม่ได้ถามด้วยว่าเขาซื้อปูนไปทำอะไร
จนมาเห็นข่าวเนี่ยช็อกหนักกันนะคะ ทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้อย่างที่เราเห็นภาพตอนที่ตำรวจบุกไปจับกลุ่มตัวในแจ๊บ
ในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านอินธรรมระใช่ไหม ค่ะ
ซึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ในห้องนั้นด้วย
นี่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย

ตำรวจก็สอบปากคำไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ

แน่นอนว่าเราก็อยากจะรู้ว่าเออตกลงแล้วเนี่ย

ในตรงนี้ได้ยังไงนะครับนี่ฮะ
ตอนที่สอนอบังเขนไปจับกลุ่มตัว
มุติว่าชื่อบีก็แล้วกันนะค่ะท่านผู้ชมครับบี
เธอบอกเธอขอยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นกิ๊กกับแจ๊บ
แล้วไม่ได้ช่วยเหลือหลบหนีอะไรพวกนี้ด้วยนี่ซ้ายมือคือบี
บีออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
บอกกับติกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
เธอบอกเธอไม่ใช่กิ๊กของแจ๊บเธอเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
เหตุการณ์มันเริ่มอย่างนี้สองทุ่มวันที่สองกรกฎาคม
วันนั้นแจ๊บเนี่ยมาหาเธอที่แฟลต์ดินแดง
มาด้วยท่าทีแบบเครียดบ่นตัดเพาะบอกอยากตาย
เพราะไอ้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางคืนของคืนวันที่๑
แต่พอมันตีหนึ่งตีสองมันเข้าสู่วันที่สองกรกฎาคมแล้วใช่ไหม
คือลงมือไปแล้ว แล้วสองทุ่มนะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะสองกรกฎาคม
บีบอกแจ๊บมาหาที่แฟลต์ดินแดง เครียดมาเลยบอกอยากตาย
ฝากดูแลพ่อกับแม่และครอบครัวด้วย
บีบอกเธอก็ทำได้เพียงแค่ปลอบใจเท่านั้น
ก่อนที่แจ๊บจะขอร้องเธอให้ช่วยพาไปไหนสักที่หนึ่งก็ได้
ซึ่งตอนนั้นตัวในแจ๊บเนี่ยมีเงินติดตัวอยู่หนึ่งพันบาท
เธอก็เลยพามาพักที่โรงแรมตรงนั้นนั่นแหละที่ตำรวจไปจับอะ
ย่านอินธรรมระ ในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที ของวันที่สามกรกฎาคม
ในห้องตอนนั้นเธอบอกที่มาอยู่ด้วยกันอยู่กันห้าคนนะ
เธอไม่ได้มาอยู่กันสองคนนะมีผู้ชายสามผู้หญิงสอง
ก็เป็นกลุ่มเพื่อนปกตินี่แหละปกติเธอกับนายแจ๊บเองก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่ ที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
มักจะมาเปิดห้องนั่งเล่นกันอยู่เป็นประจำ
ระหว่างที่อยู่ในห้อง แจ๊บนี่ร้องไห้ แล้วสารภาพออกมา บอกฆ่าลูกเลี้ยงตาย
ช็อกมากกับกับสิ่งที่แจ๊บบอกออกมา เธอขอยืนยันว่าเธอเองเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยที่จะพาในแจ็คในแจ๊บหลบหนี
ค่ะ อยู่ดีมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเขาก็เพิ่งมาบอกว่าเขาไปฆ่าลูกเลี้ยงตายมา

ตกใจค่ะช็อก
บอกว่าพี่ฆ่าอ้วนตายแล้ว

แต่ก็ตำรวจก็มาก่อนค่ะเขาสั่งเสียอะไรไหมตอนที่อยู่ใน
เขาก็บอกว่าฝากดูคนในครอบครัวเขา

เขาบอกว่าน้องแอบขโมยกิน
ขโมยกินของในแบบในบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ

มิ้นเนี่ยเขารู้เห็นตลอดว่า
มันมีอะไรเกิดขึ้นในคืนวันเกิดเหตุ

หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยแน่ใจว่าน้องเอเสียชีวิตแล้วแน่เนี่ย

แจ๊บเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
แล้วโทรหาใครสักคนนึงนี่แหละ

ตกลงที่โทรคือโทรหาน้องชายที่ชื่อจ๊อปนะฮะ

แจ๊บโทรมาหาด้วยน้ำเสียงเหมือนคนร้องไห้
เพื่อขอให้จ๊อปมาหาที่บ้านหลังเกิดเหตุ

ก็พี่โทรมาแบบร้องห้องร้องไห้เลย

ขอให้ไปหาที่โรงแรมย่านอินธรรมระ

บอกว่ามิ้นท์เนี่ยมีปากเสียงกับลูกเลี้ยง

ใช้ไม้เบสบอลตีจนเด็กล้มลง
ตอนนั้นแจ๊บเองแจ๊บบอกก็กำลังโมโหเด็กอยู่

ก็เลยคว้าไม้เบสบอลมาตีเด็กซ้ำ

บอกว่าพี่ชายยังเล่าให้ฟังอีกว่า
มีปัญหากับทั้งมิ้นท์แล้วก็ลูกเลี้ยงบ่อย
เพราะมิ้นท์เนี่ยเล่นพนันออนไลน์
ส่วนเด็กที่เป็นลูกเลี้ยงก็ชอบขโมยเงิน
เล่นพนันออนไลน์เหมือนกัน
จ๊อปเขาบอกว่าเขายืนยันว่าที่เขาพูดเนี่ย
เขาไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความใครนะ

แต่นี่คือสิ่งที่เขาได้ยินจากปากของแจ๊บ
เขาไม่ได้มีจุดประสงค์จะช่วยเหลือพี่ชาย

ใครเป็นคนสั่งครับ ผู้หญิงสั่งว่าอะไรนะ พี่ย้อนกลับไป ผู้หญิงครับ ให้ไปเอาเลื่อยที่บ้านรุ่นพี่ เพื่อเพื่อจะเอามาหั่นศพน้องแต่พี่ชายผมไปเอามาแล้วแต่

เขาก็จะมาหาแบบว่าหาเรื่อง

น้องขโมยขโมยตังค์จากสล็อตที่เล่นได้
น้องก็เอาไปเล่นเอาไปเล่นอีกทีหนึ่ง

ก็คือขโมยเงินจากในสล็อตที่เขามีอยู่อะ

หนูอยากให้ให้ลุงรวยอะไรไม่รู้
นี่ก็คือเป็นฝั่งทางด้านของในจ๊อปน้องชายของในแจ๊บคนก่อเหตุ
คุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมไปดูทางฝั่งครอบครัวญาติของน้องเอวัยสิบสองบ้างดีกว่าค่ะ
พาไปที่วัดสังกัดรัตนคีรีที่อุทัยธานี
จุดนี้เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องเอ
ถามว่ามีการจัดงานมีโลงศพแล้วทำไมไม่มีรูปวาง
เพราะครอบครัวบอกว่ายังไม่อยากเอามาตั้งไว้ไม่งั้นเดี๋ยวบรรยากาศมันจะโศกเศร้า

คุณตาของน้องเอซึ่งท่านเป็นพระนะคะ
พระรัตนยาโนอายุห้าสิบเจ็ดปี
ท่านบอกแบบนี้ บอกว่าหลานสาวเนี่ยน้องเอเกิดและโตที่กรุงเทพ
แต่พ่อแม่เนี่ยเขาเลิกกัน แล้วน้องเอเนี่ยก็ขอไปอยู่กับนางเสามิ้น
อ้าวแล้วนางเสามิ้นเป็นใครเอาจริงนางเสามิ้นเนี่ยเขาเป็นญาติฝั่งพ่อ
ถ้าจะพูดจริงก็เป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องกันนั่นแหละ

แต่ฝั่งแม่เองเขาก็ไม่ได้ขาดการติดต่อนะ
หลวงตาเองนะยังโทรไปถามไถ่หาน้องเอตลอดเลย
บางทีก็โทรมาหาหลวงตาบอกอยากกินหมูกระทะบ้าง

ปีที่ผ่านมายังคุยกับน้องเออยู่เลย

ก็ถามเลยว่าถ้าเรียนดีเดี๋ยวตามีรางวัลให้นะ
เลยไม่เชื่อจริงที่นางเสามิ้นไปอ้างว่าน้องเอไม่ยอมเรียนหนังสือ

หลวงตาบอกต่อค่ะประเด็นที่นายแจ๊บเนี่ยคนก่อเหตุอ้างว่า
น้องเอชอบขโมยเงินเรื่องนี้ก็ไม่อยากเชื่อ
เพราะปกติหลวงตาคอยสอนตลอดอยากได้อะไรให้มาบอก
ให้บอกผู้ใหญ่เลยบอกหลวงตาก็ได้
แล้วน้องเอก็ไม่เคยมีประวัติลักเล็กขโมยน้อย

น้องเอเนี่ยยังกลับมาเที่ยวที่อุทัยธานียกมือไหว้ญาติพี่น้องทุกคน
แล้วจะมาใส่ร้ายหลานแบบนี้ได้ยังไง
หลวงตาบอกนะคะตอนที่เห็นคลิปตอนที่ในแจ๊บเนี่ย

บอกเลยว่าทำใจไม่ได้ทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้
หลวงตาพูดนะคะว่าขนาดสัตว์เดรัจฉานยังไม่ตีแบบนี้เลยค่ะ

เรื่องรักกับมวยนี่ไม่มี นะ
แม่เขาเคยพูดให้ฟังว่า อยากได้อะไรขอ
แบบพูดอะไรไม่ได้เลยพูดอะไรไม่ออก
กินไปนะ พูดง่ายว่า สัตว์เดรัจฉานมันยังมีค่ามากกว่านั้น
คนยังไม่ฆ่าถึงขนาดนั้นเลยนะ นี่คือตานะคะ ทีนี้ไปฝั่งปู่บ้างค่ะ
ปู่น้องเอนะคะมาที่งานศพด้วยนะแล้วก็ทางปู่เนี่ย
ก็เป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิษฐรรมด้วยนะคะ ปู่บอกว่าไม่พร้อมนะ
ที่จะให้สัมภาษณ์อะไรใดก็ไม่อยากจะพูดอะไรแต่ก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่า
นางสาวมิ้นเนี่ยเป็นญาติกันจริง ส่วนพ่อแท้ๆของน้องเอเนี่ย
ให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้เพราะเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาท
แล้วแม่ของน้องเอล่ะแม่ของน้องเอนะคะบอกว่าสี่ปีก่อนเนี่ย
แม่เนี่ยทำงานที่กรุงเทพค่ะ ต่อมาเนี่ยนะคะ คือป่วยติดเตียงเลยลาออกจากงาน
คนที่ป่วยติดเตียงเนี่ยน่าจะเป็นยายของน้องเอนะคะ เนี่ยค่ะนี่คุณแม่
แม่บอกยายเนี่ยของน้องเอป่วยติดเตียงก็เลยจำเป็นต้องมันอยู่ดูแลที่อุทัยธานี
เลยฝากน้องเอเนี่ยไว้กับนางสาวมิ้นเพราะว่าน้องเอก็อยากอยู่กับนางสาวมิ้นด้วย
จนมารู้ว่านางสาวมิ้นเนี่ยมีแฟนใหม่ แฟนใหม่ที่แม่พูดถึงก็คือในแจ๊บค่ะคุณผู้ชม
แม่เองเคยบอกแล้วนะน้องเอกลับบ้านเถอะลูกมาอยู่ด้วยกันที่อุทัยนี่แหละ
แต่น้องเอยืนยันอยากจะอยู่กรุงเทพแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเรียนหนังสือที่นี่
เพราะอยากอยู่กับนางสาวมิ้นสนิทกัน ยอมรับนะว่าน้องเอเคยถูกนางสาวมิ้นเนี่ยทำโทษ
เวลาที่ดื้อแต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการทำโทษเด็กดื้อ
แต่ บอกว่าถูกแฟนใหม่ก็คือในแจ๊บเนี่ยของนางเสามิ้นเนี่ยแฟนใหม่ของนางเสามิ้นคือในแจ๊บเนี่ยทุบตี
ก็ไม่อยากจะคิดจริงๆว่าจะต้องตีกันถึงขั้นเสียชีวิตแล้วอยากให้ลงโทษดำเนินคดีค่ะ
คือตัวของมิ้นท์เนี่ยเขาเป็นญาติทางฝั่งพ่อของเด็ก ใช่ค่ะ
แล้วเขาอายุมากกว่าทางแม่เด็ก เด็กก็เลยเรียกว่าป้า นะฮะ ช่วงเย็นที่ผ่านมาแม่ของน้องเอ
มาถึงที่อุทัยธานีนะครับมาที่วัดนะครับ มาร่วมพิธีสวดศพลูกสาวนี่ก็ไปจุดธูปบอกกับลูกนะครับ เธอบอกกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าก็พร้อมนะถ้าเกิดมิ้นจะมาขอเข้ามาศพ
แต่ถ้าจะมาต้องพาแจ๊บมาด้วย ส่วนประเด็นอื่นเธอไม่ขอพูดอะไรอีก
ขอตอบโดยเฉพาะเรื่องแชท ที่มันมีการเปิดเผยออกมาเป็นแชทที่เธอคุยกับลูก
ซึ่งมันยังไงมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดี
ไม่ว่าจะมีอะไรยังไงเกิดขึ้นเนี่ยเธอบอก
มันก็ไม่เกี่ยวกับที่ต้องมาทำร้ายลูกเธอจนตายไม่ใช่เหรอ
อืม ค่ะแต่คือหนูขอไม่พูดดีกว่าเนอะ
ทางมิ้นมาขอขมาเราจะโอเคไหม
โอเคค่ะแต่ว่าขอให้แจ๊บมาด้วยได้ไหม

อืมเราอยากจะถามอะไรกับมิ้นท์ไหมวันนี้ถ้าเกิดเจอหน้า
ไม่ไม่ถามเราไม่ขอพูดตรงนี้เนอะ

ไม่ใช่ไม่กล้าถามแต่หนูไม่ขอพูดดีกว่าไม่เอ่ยตรงนี้เนอะ

เพราะหนูอยากให้เขามาขอขมาศพอยู่แล้ว

เรื่องแชทเนี่ยหนูจะบอกเลยว่าหนูไม่ขอพูดเนาะ

ทุกกรณีเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับคดีของลูกหนูเลย
แม้แต่นิดเดียวเนาะ
ล่าสุดนะฮะ ที่วัดที่ตั้ง บำเพ็ญกุศลน้องเอเนี่ย

อาลัยรัก จากป้ามิ้น

ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะครับ
บอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในฐานะพยานอยู่
กำลังรวบรวมหลักฐานต่างอยู่เพื่อเตรียมแจ้งข้อหานะครับ
มันมีหลักฐานแชทสนทนาที่เมื่อกี้แม่ของน้องเอบอกใช่ไหม
บอกมันจะอะไรยังไงก็แล้วแต่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ลูกเธอต้องถูกทำร้ายจนตาย

นี่ฮะเป็นแชทสนทนาระหว่างน้องเอกับ แม่นะครับ
ฝั่งขวาก็คือน้องเอนะฮะซ้ายคือแม่ เนื้อหาใจความก็คือน้องเอก็ ทักแชทมาตั้งแต่นู้นแล้วฮะ

บอกเออตกลงเรื่องเงินนี้ไม่จ่ายใช่ไหม
แม่ก็ถามดูแผ่นต่อไปหน่อยนะครับ
คือแชทข้อความลักษณะเหมือนไปขอหรือบอกให้แม่เนี่ยจ่ายเงินอะไรให้บางอย่างให้กับน้องนั่นแหละค่ะ
ป้าเนี่ยก็คือมิ้น ลักษณะเหมือนน้องเนี่ยจะบอกว่าป้าเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยขโมยของ ที่เขาทำขายแพ็คของออนไลน์เลยส่งให้ลูกค้าเนี่ยไปบ่อยละเกินไปละ ค่ะ
ต้องใช้เงินมา ก็เลยมาขอแม่ แต่แม่ไม่ได้ให้แม่บอกแม่ก็ยังเงินเดือนไม่ออกเหมือนกัน
ให้รอเดือนหน้าได้ไหม แต่วันนั้นมันสามมิถุนายนไง น้องก็เลยบอก โอ้โหจะให้ลองคือขอสองพันพรุ่งนี้ก่อนเลยได้ไหมล่ะ
แม่ก็บอกยังไม่มีจริงๆให้คนอื่นโอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนหน้าจะโอนให้ อันนี้เป็นหนึ่งในแชทสนทนานะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ไอ้แชทเนี่ยพี่อุ๋ยมันมีสิ่งหนึ่งที่มันดูจะบ่งบอกได้อย่างหนึ่งคือเหมือนกับน้องเขาพูดในลักษณะว่าหนูขโมยของเขาพิมพ์เองนะ
แล้วเขาก็บอกว่าสัญญาว่านี่คือครั้งสุดท้ายแล้วเหมือนจะให้แม่จ่ายเงินให้แล้วหนูจะเลิกขโมย
แม่ก็ยังตอบกลับมาบอกยอมจ่ายให้แต่ตอนนี้รายจ่ายเยอะ คือไม่แน่ใจในเรื่องของการขโมยอะไรใดๆเนี่ยนะคะ
เขาโพสต์ข้อความ โพสต์รูปภาพ นี่ นี่แหละค่ะ
เป็นการพูดคุยกันของน้องเอ เป็นสามมิถุนายนนะคะ
บอกว่าที่น้องเอเนี่ยโทรศัพท์ไปหาเป็นการคุยธุระบางอย่างหลายครั้ง
ที่บอกว่าติดต่อน้องเอไม่ได้และไม่รู้ว่าน้องเออยู่ที่ไหนเป็นความจริงหรือไม่
อันนี้คำพูดหรือข้อความโพสต์เหมือนจะไปพาดพิงถึงแม่ของน้องเอ
เรื่องที่เกิดขึ้นก็เสียใจไม่น้อยกว่าใคร อยากให้คิดดูให้ดี
คนเป็นแม่อย่างเธอน่าจะรู้ดีน่าจะพูดถึงแม่ของน้องเอนะคะ
ส่วนอีกโพสต์ค่ะนางสาวมิ้นโพสต์อะไรโพสต์ต่อในลักษณะทำนองว่า
นี่จะเป็นโพสต์สุดท้ายของวันนี้แล้ว อยากให้ทุกคนเวลาดูข่าวให้ใช้สติและพิจารณาให้ดี
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมิ้นไม่ได้ปิดบังอะไรหลักฐานและข้อมูลก็ให้ตำรวจไปหมดแล้ว
รวมไปถึงกล้องวงจรปิดที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญด้วย
แต่ไม่ว่าพฤติกรรมของเด็กจะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะมันก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กจะต้องถูกทำร้ายถูกตี
แล้วสุดท้ายเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะ ฮะ ใช่ ค่ะ